ปรากฏว่าเขาให้ลองเข้าไปเล่นในก่อนบ่าย

ค่ะพอใครขายก็ค่อยเข้าไป

เล่นยากพี่สอนให้หนูเล่นอย่างนี้หนูเล่นไม่ได้
พอสอยได้อย่างนี้หนูก็ส่งมุกไม่ได้รับมุกก็ไม่ได้

ทุกวันพุธเนี่ยที่ไปถ่ายคือไม่มีความสุขเลยปีหนึ่ง

ทั้งที่ได้เริ่มออกทีวีแล้วอะนะ ใช่ค่ะ

กาก้าก็มาจากอาเป็ดเชิญยิ้มนี่แหละค่ะตั้งให้
แล้วมันมาแพลวแล้วมันทำได้ตอนไหน?
พอปีที่สองก็ได้เข้าประจำเลยค่ะทีนี้

ปีที่สองเริ่มเริ่มดีขึ้นค่ะ
ทีนี้ พอปีที่สองเล่นประจำประจำขึ้น

เขาก็ติดต่อมาให้หนูไปเล่นเรื่องแรกของเขา
คนก็เริ่มรู้จักจากละครเรื่องนี้เลยค่ะ

เข้าไปอีกที่ทำให้หนูได้มีชื่อเสียงให้คนรู้จัก

เรียกได้ว่าชีวิตพลิกอย่างรวดเร็ว
ก็ไม่เร็วนะเป็นปี กี่ปี

สองปี ก็ถือว่าเร็วนะ เป็นปี

แต่ก็เป็นทุกขลาบเหมือนกัน
ดังขึ้นมาแต่ก็โดนคนด่าแบบ

ก็แบบไม่น่ารักเลยนะกากะสวัสดีนะกากะโอเคนะกากะ

มันเยอะไปหนูนี่แบบเครียดมาก

เครียดเลยว่าอยากจะอยากจะไม่พูดแล้ว

จากชีวิตที่มีเงินติดตัวหลักสิบบาทจะ

สองปีชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย

ตามดวงเนี่ยนะ ไอ้เรื่องบ้านเนี่ย

เราดูบ้านในดวงชะตาของบุคคลใด

ดวงชะตานี้เกิดวัน

ชาตินี้ไม่มีทางมีบ้านชาตินี้ไม่มีทางมีรถ

มันจะเป็นคำที่มาโดนและกระตุกตุ้นให้มี

เคยมีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับบ้านว่า

หรือมีปัญหากดดันอะไรบางประการ
เกี่ยวกับบ้านแล้วมันยังความเดือดร้อน
มาสู่พ่อแม่จนเป็นความทุกข์

จะต้องมีบ้านที่มี

คือคือหนูเริ่มแรกซื้อรถก่อน

นทางก็เลยได้เงินจากละครนั้นมาปุ๊บ

มีอุปกรณ์ในการจะทำมาหา
กิน แล้ว งานมาเริ่มมาเยอะๆขึ้นตอนไหน นั่นคือปีแรก ที่เริ่ม มีชื่อเสียงปีแรกก็เริ่มละครมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็ต่อมาเรื่อยจนปี
ไม่ได้มีเงินหลักล้าน ตอนนั้นเนี่ยมีหนูมีแบบสาม
หมื่นนะคะพี่ มีเงินสามหมื่นบาททำไมเธอกล้าไปซื้อบ้าน สามหมื่นนี่อยู่ในในในธนาคารนะคะเพราะว่าเราเอาเงินไปโปะรถหมดแล้ว
อืม แล้วก็เหลือประมาณสามหมื่นเนี่ยหนูก็ คือทุกอย่างอะหนูอธิษฐานหมดเลย
อธิษฐานว่าถ้าหากว่าลูกมีบุญเนี่ยขอให้ลูกได้มีบ้านสักหลังนึง
แล้วก็ขอให้ให้กู้ผ่านโดยไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามวันธนาคารก็อนุมัติ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นดวงของเราอะทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเอานะคะ
เราแค่จะลองดูว่ามันใช่ของเราไหม ค่ะ เอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยเลยไหมคะ
ตั้งใจไว้ว่าจะต้องเอามาไหม คือคือที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าซื้ออยากให้พ่อกับแม่มาอยู่กับหนู
เพราะหนูรู้สึกว่ากำลังใจหนูหัวใจหนูเนี่ยคือพ่อกับแม่เท่านั้น
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างนะฮะปีนี้ ชีวิตของชาวราศีไหนหรือใคร
มีโอกาสที่จะมีบ้านมีรถพลิกชีวิตได้เลยฮะ
ในพื้นดวงชะตาของทุกคนมันย่อมมีฐานอย่างนี้บางคนเช่าบ้านตลอดชีวิตนะ
แล้วก็ไม่เคยคิดจะรวบรวมเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ทำเรื่องกู้โดยวางมัดจำแล้วก็ ผ่อน อืม อืม
ไม่ได้คิดการบริหารการจัดการชีวิตได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจะมีดวงมันก็ทำไม่ได้
ทีนี้ไอ้ดวงชะตาคนจะทำได้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าฟันทงแล้วทุกคนจะทำได้ ค่ะ
แต่ขอให้พยายามทำคือหนึ่ง บุคคลผู้ตั้งเป้าที่จะมีบ้านต้องอธิษฐานในทุกครั้งที่ไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
บ้าน เป็นความสุขบ้านเป็นพลังแห่งชีวิตบ้านเป็นเครื่องแสดงความกตัญญู
เพราะปรารถนาที่จะให้พ่อแม่ได้อยู่และเราได้พบเจอมีความเป็นครอบครัว
ขอพระศักดิ์สิทธิ์เทวดาอันศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาพระ
จงโดนบันดาลประธานพรเมื่อข้าพเจ้าไปประกอบกิจในการงานจงมีเงินซื้อบ้านสมปรารถนา
เสร็จแล้วมาดูในดวงราศีมิถุนราศีกรกฎ

แปลว่ามีโอกาสจะมีบ้านใหม่หรือมีบ้านหลังที่สองที่สามต่อไป
หรือมีโอกาสที่ได้รถใหม่รถคันต่อไป
ที่จะเกิดขึ้นชัดเจน จากนี้ เป็นต้นไปจนถึงกลางปีสองพันห้าร้อยหก
ได้แก่ชาวราศีมิถุนกรกฎฟันทงครับ
พอหลังที่สองเนี่ยหนูขับรถผ่านตลอดเพราะว่าเวลาไปบ้านพี่สาวก็จะผ่าน
ก็จะยกมือไหว้ถ้ามีบุญขอให้หนูได้มีสักหลังเถอะ
แต่หนูไม่ได้อยากมีตอนนี้หรอกต่อไปอนาคตอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้พ่อแม่หนูได้อยู่กว้าง
เพราะบ้านหลังเดิมมันแคบอธิษฐานตลอดจนพอลองเข้าไปดู
ก็ไปนั่งที่หน้าบ้านหลังนั้นนะคะที่เขาบอกว่าเหลือหลังเดียวสุดท้ายนะคะ
ให้หนูไหมคะให้หนูไหมคะพูดอย่างนี้ค่ะบอกให้หนูไหมคะ
ถ้าให้หนูเนี่ยขอให้หนูขายบ้านให้ได้แบบรวดเร็วมากเลยบ้านหลังเดิม
ปรากฏว่าเดือนเดียวหนูขายบ้านหลังเดิมได้อะค่ะ แล้วก็ได้กำไรด้วย
ใช่ค่ะเดือนเดียวเท่านั้นตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ แล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่นี่ พ่อแม่ชอบไหม
แม่ชอบมากแม่บอกว่าแม่บอกว่าเนี่ยบ้านบ้านของอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ความรู้สึกเหมือนบ้านหลังเนี้ยเหมือนที่สงขลาเลย แต่ว่าพ่อพ่อจะติดเพื่อน
เขาต้องสังสรรค์เขาต้องมีเพื่อนมีมนุษยสัมพันธ์
ก็เลยทำให้ให้แม่เนี่ย ต้องไปไปมามาค่ะ ต้องไปไปมามา แต่ก็ดีแล้วจะได้มีสุขภาพร่างกาย ใช่
สลับกันไปสลับกันมาเขาก็คงมาอยู่กรุงเทพตลอดเขาคงไม่มีความสุขหรอก แต่ว่าก็มาทุกสามเดือนค่ะพามาหาหมอทุกสามเดือน
แต่เขาบอกว่าที่คุณได้บ้านได้รถไม่ใช่เพราะโชคไม่ใช่เพราะศัยศาสตร์
ไม่ใช่เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะคุณเป็นคนประหยัด
แล้วก็เก็บเงินทุกอนูจริงประหยัดขนาดไหนน้อง
คือประหยัดแบบว่าหนูไม่เคยกินของแพงเลยนะคะหนูไม่เคยเที่ยว
คนอื่นเขาไปเที่ยวกันเพื่อนเขาไปเที่ยวผับเที่ยวอะไร
กินของหรูหลาที่ถ่ายรูปกันหนูอยากทำมากเลยนะคะ
หนูอยากถ่ายรูปอยากพาพ่อกับแม่ไปกินกุ้งปูตัวใหญ่บ้าง
แต่ว่าเราเราไม่มีเงินขนาดนั้นนะคะถ้าได้มาต้องเก็บก่อน
ให้มีเงินเยอะแล้วค่อยไปกินเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามีเงินนะคะ
ตามดวงถ้าเก็บเงินเก่งประหยัดแบบนี้เป็นเศรษฐีนีไหม

เป็นเศรษฐีนีเนี่ยแปลว่าไม่มีผัวนะ

ดวงชะตาเนี่ยดาวการเงินเนี่ยคือดาวสุกเป็นอุตสาหะ
เป็นคนขยันหาเงิน แล้วดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะแปลว่าหาเงินได้เรื่อย
ไม่มีทางที่ตัวของหนูเล็กจะฟุกมีโชคลาภ

ขยันทำงานหนักแต่ได้เงินมากขึ้นเป็นเรื่อยเป็นลำดับ
วันหนึ่งจะมั่นคงในทรัพย์สินทุกอย่าง

กะว่ามีเก็บเงินจะซื้อบ้านอีกไหม
ไม่ค่ะหนูคิดว่าเนี่ยแค่นี้คือสูงสุดของหนูแล้ว

เพราะพ่อแม่เป็นคนเลือกเองก็คิดว่าหลังนี้หลังสุดท้ายค่ะ

ไม่ต้องกี่ปีหรอกเนี่ยมันก็เร็วนี้แหละแล้วจะกี่ปีแล้ว
ก็เมื่อกี้เขาฟันธงเลยไงว่าจะได้บ้านได้รถ
ถ้างั้นทำธุรกิจอะไรเพราะว่าตอนนี้หนูเล็กเอง
ก็เริ่มที่จะรู้แล้วว่าโอเคงานส่วนหนึ่ง
ความมั่นคงในชีวิตอายุมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็ทำธุรกิจเพื่อที่จะรองรับไว้
เอางี้นะในดวงชะตาเนี่ยมันมีว่า ตัวของ กรรมะมรณะ
คำว่ากรรมะมรณะในดวงชะตาเนี่ยมันจะตีความว่า
เรียนมาด้านหนึ่ง ไปทำอีกด้านหนึ่งก็ได้
กรรมมรณะแปลว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้
กรรมมรณะแปลว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความตายก็ได้
เช่นร้านขายโรงศพหรืออะไรก็ตามทีที่มันเป็นเรื่อง
ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาดูแลบำรุงหรือว่าซ่อมแซม
ในส่วนที่มีปัญหาร้านขายยาก็ได้
เปิดแล้วให้คนมาเป็นเพศสัตว์ดูแลขายให้เรา
ไหมสกิน ฉะนั้นเขาทำธุรกิจอยู่อันหนึ่งใช่ไหมชื่อว่า ได้
หนูทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ
ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติชื่อว่าเชอร์แตมค่ะ
เชอแตมบายหนูเล็กหนูทำมาสี่ปี

โทษนะคะหน้า เขาบอกว่าหน้าแบบหน้าเหมือนแต่เขาบอกเนี้ย
ขายครีมให้ใครใช้ใครจะกล้าใช้ของ
จะบอกว่าคือหนูตั้งใจจริงเพราะมันทำจากหน้าหนูเลย
คือหน้าหนูอะหนูหน้า หน้าหนูแย่จริงๆเพราะว่า มันแย่จริงๆ
แย่อย่างที่เพื่อนพูดจริงๆ ใช่เพราะว่ามันเป็นสิวเป็นแบบเยอะมากแล้ว จากวันหนึ่งที่หนูใช้ผลิตภัณฑ์นี้มา
พอหนูใช้แล้วมันดีพอดีแล้วหนูก็เลยลองขาย
ปรากฏว่าขายได้ค่ะนี่คือสี่ปีหนูก็ขายได้เรื่อย
เอ่อก็งานคือคือจริงๆแล้วทำหลายอย่างอะ

กรรมมรณะคือทำทุกอย่างที่ทำได้และนอกเวลาปกติ
สองกรรมมรณะคือของที่ไม่ใช่มือแรก
เสื้อผ้ามือสองรถมือสองบ้านมือเอางี้
ถ้าหนูเล็กทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับมือสองที่มันผ่านการใช้มาแล้ว

ทุกอย่างคือขนาดมีคนมาฝากขายที่ดินหนูก็ยังขายได้

แล้วหนูก็ได้กำไรจากการขายรถขายที่ดินอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัวทำเงินตัวทำ ทองคุณคะ
เขาพยายามย้ายออกจากสวนลุมแล้วค่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ ตัว

เธอไปอยู่ตรงไหนก็ก่อให้เกิดของเสียเป็นของดี
ขายไม่ได้เป็นขายได้บ้านหลังนี้ติดป้ายมาสิบปีขายไม่ออกบอกดูเล็กขายได้ทันที
ราศีไหนในช่วงนี้มีดวงเป็นตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ฮะมีดวงเป็นเศรษฐีบ้างดีกว่า
มันจะมีราศีหนึ่งที่มีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวได้โดดเด่นกว่าทุกราศี

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยดาวพระฤหัสบดีจรเข้าสู่เรือนการเงินเมื่อเจ็ดสิงหา
ถ้าได้ผ่านพิธีรับส่งเทวดาพฤหัสไม่รับหนีไปตาอินเดีย
พฤหัสบดีเข้าสู่พบกระดุมพระจนถึงสิงหาปีสองพันหกสิบ
มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองหมุนเวียนสับเปลี่ยนเข้ามา
จะเดือนไหนก็ว่ากันอย่าเพิ่งบ่นและตีโพธิภาย
ราศีที่มีโอกาสมีเงินมีทองมีสภาพคล่องไหลมาเทมาอย่างราบรื่นและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆได้แก่ราศีสิงห์
ทุกสามเดือนคุณพ่อคุณแม่ต้องมาที่นี่

ถ้าพ่อรีบคิดถึงเพื่อนก็อาทิตย์หนึ่ง ขาโทรมา

ช่วงนั้นเนี่ยพ่อแบบ หมอโทรบอกเลยว่าตายแล้ว
พอลงไปเนี่ยค่ะคือพ่อพูดไม่ได้

ไปหอมเท้าพ่อบอกว่าพ่อต้องเดินได้คอยดูนะไม่ถึงเดือนหรอกพ่อเดินได้แน่นอน
ทุกวันนี้หนูจะทำให้พ่อมีความสุขมากที่สุด
แล้วขออย่างเดียวถ้าพ่อไม่สบาย
ถ้าพ่ออยากไปขอให้พ่อนอนแล้วพ่อไปเลย

มันจะต้องมีเหตุแห่งการสูญเสีย

จะมีรักสักกี่ครั้งและกี่คนก็ตามที ก็ดีหมด

จริงเหรอ ไปเจอมาจากไหนหนู ค่ะ